ได้เวลาช่วงนี้มาหาคุณผู้ชมไปกราบไหว้

เพื่อความกระชุ่มกระชวยเย็นวันนี้คุณผู้ชม

เอาไปดูที่วิธีพิธีไหว้ครูครับ

และพ่อปู่คำแสนสิริจันทรานาคาราช

เลขที่เจ็ดสิบสามนะฮะบ้านวังไซทอง

ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
นายทิตินันจันหอมสาวประเภทสองเจ้าของบ้านเขาบอกว่าช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยนะล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุเลย
อาการสุดหนักเดินก็ไม่ได้นอนป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ยนะหมดหนทางรักษากว่าหกเดือน
จนกระทั่งพี่สาวเนี่ยลองเชิญร่างทรงพ่อปู่เป็นพ่อปู่เดินดงมาทำพิธีรักษาที่บ้าน
เริ่มมีอาการดีขึ้นฮะเออไม่น่าเชื่อนะคนใกล้ตายกลับมาลุกได้เดินได้ทำอะไรได้
ทำให้เกิดความเชื่อศรัทธาขึ้นมาพ่อปู่เดินดงและพ่อปู่ดำแสนสิริจันทรานาคาราชเป็นอย่างมากเลย
ก็เลยจัดพิธีไหว้ครูขึ้นมาเป็นปีที่สองแล้วครับนะฮะเพื่อนบ้านเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
พอทราบข่าวก็ไปร่วมพิธีนะพอเสร็จสิ้นพิธีปุ๊บแน่นอนมันมีขันน้ำมนต์เนี่ยฮะ
ปรากฏว่ามีหยดน้ำตาเทียนลักษณะคล้ายตัวเลขบังเกิดขึ้นมาอย่างเด่นชัด
ตามที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะฮะนะฮะมีเลขอะไรบ้างก็มองเอาละกันนะฮะ
ต่างคนก็พาไปเสี่ยงโชคกันครับเสี่ยงโชคตามดวงกันแล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชม
แม่ค้าก็ไปรอขายถึงที่เลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชมครับชาวบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ขอโชคลาภที่เสาหลักเมือง
ภายในบริเวณอนุสรสถานก้างหงศรีดอนชัย
ตั้งอยู่ที่ตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้
ชาวบ้านก็เชื่อนะฮะว่าที่นี่คือมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ทำให้ชาวบ้านเขาเดินทางไปขอโชคลาภเป็นประจำเลย
โดยจะไปหาส่องเลขกันนำไปเสี่ยงโชค
เช่นเลขที่ก่อสร้างสลักอยู่ที่เสาหลักเมืองปี สองพันห้าร้อย
หรือว่าเลขห้าห้าสี่ถึงห้าห้าเก้านะเป็นเลขที่กลุ่มชาวบ้านเขาขอโชคลาภ
จุดทูปขอห้าดอกมากันห้าคนนะ
ทูบไปเหลืออยู่สี่ดอกก็นำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ

เอานี้เป็นน้ำจิ้มนะมาฝากกันพอหอมปากหอมคอ

ฮะ ไม่บอกแล้วฮะ ของคุณเลขอะไร